นี้เนี่ยพาไปที่สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ใช่ว่าแค่ประชาชนพุทธศาสนิกชนทั่วไปที่จะหล่อเทียนพรรษาได้นะคะ

ก็หล่อเทียนพรรษาได้เหมือนกันนะคะสำหรับสวนนงนุษย์พัทยา
เขามีการจัดงานเอาช้างแสนรู้ทั้งหมดเก้าเชือก
ร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาเก้าวันเก้าวัดเก้าต้น
นี่คือช้างแสนรู้เก้าเชือกนะคะประกอบไปด้วย
พังเพชรพัทยาพังจิงโจ้พังมีนาพังตะวันฉาย
พังซันเดย์พังยิ่งรวยพังรัฐธรรมนูล
พังก่อย่าและพังชมพู
มากันหลายพังจริง หลายพังเลยเก้าพังเลย น้องใบตองอยู่นี่ก็มีพังนะ พัง พังอะไรฮะ
แล้วเนี่ย พังพลาดด้วย ไม่เกี่ยวผมไม่ได้เป็น อันนี้ไม่พังอันนี้พลาย
น่ารักมากคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
ช้างเขาก็ถูกพามาร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาภายในสวนนงนุษย์นะคะ
เมื่อวานนี้เมื่อช่วงเช้าวานนี้โดยมีนายกัมพลตันสัจจา
ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาเป็นประธานในพิธีนะคะ
ภายใต้กิจกรรมที่มีชื่อว่าหล่อเทียนพรรษา เก้า วัน เก้า วัด เก้า ต้น
จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนไปจนถึง ห้า กรกฎาคมนี้นะคะ
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลรวมไปถึงร่วมสื่อสารประเพณีอันดีงามด้วยนะคะ
นายกัมพลยังบอกอีกด้วยว่าเทียนพรรษาเหล่านี้จะนำไปถวายวัดต่างรวมทั้งเก้าแห่งด้วยกัน
ในวันที่เก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ได้แก่วัดแรกเลยวัดยานสังวรารามวรมหาวิหารค่ะ
แล้วก็มีวัดสัตหีบวัดสามัคคีบรรพฤษวัดนาจอมเทียนวัดอัมพรารามนะคะ
ขออภัยค่ะวัดอำมภารามวัดบางเสร่คงคาราม
วัดเขาบำเพ็ญบุญวัดเขาคันทะสมาสมาธินะคะ
แล้วก็วัดหนองจับเต่าแล้วก็เพื่อเป็นกุศลทานตามความเชื่อด้วยนะคะในศาสนาพุทธนั่นเอง
พร้อมกันนี้ก็มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวแล้วก็พุทธศาสนิกชน
เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล
ตามความเชื่อที่ว่าหากบุคคลใดให้ทานด้วยแสงสว่าง
ก็จะมีอานิสงฆ์เพิ่มภูมิปัญญาหูตาสว่างสวัย
มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะ
แล้วก็มีชีวิตที่รุ่งเรืองรุ่งโรดดั่งเปลวเทียนแสงเทียน
ช้างที่นี่นี่แสนรู้จริงเลยนะครับ ช้างเขาหล่อเทียนเป็นด้วยนะคุณ
ทำได้หลายอย่างเนาะเต้นก็ได้วาดรูปก็ได้อีกหลายอย่าง